ที่นครราชศรีมาค่ะมีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ
ป หก เท่านั้นเองเป็นการเรียนแบบรุ่นพี่
อยากจะสูดดมแก๊สนะคะแต่ว่าไม่ได้ทราบว่าแก๊สชนิดนั้นเป็นแก๊สอะไร
เป็นการเรียนแบบเท่านั้นแต่พอไปเรียนแบบเอาแก๊สหุงต้มมาดม
สรุปสุดท้ายแล้วนะคะมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บอีกหนึ่งคนค่ะ
ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปเลยนะคะ
ที่โรงพยาบาลขามสแก่แสงจังหวัดนครราชศรีมา
ไปสอบถามเด็กปหกอายุสิบสองปีค่ะ
เป็นนักเรียนของโรงเรียนพุทธเกษตรโนนเมือง
แอบสูดดมแก๊สอัดกระป๋องพร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคน
ทำให้ตัวเองสลบไปเลยนะคะพอสูดก็สลบไปเลย
แต่เพื่อนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณด้านหลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งสาขาขามสแกแสง
เมื่อช่วงเย็นของวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
สอบถามเด็กนะคะก่อนเกิดเหตุก็แอบชวนเพื่อนนักเรียนชายอีกหนึ่งคน
ไปซื้อแก๊สกระป๋องมาบอกว่าจะเอานำไปสูดดม
อยากให้เกิดอาการมืนเมาโดยใช้ถุงพลาสติกครอบศีรษะและพ่นแก๊สเข้าไปในถุง
ซึ่งทราบวิธีการสูดดมแก๊สแบบนี้มาจากรุ่นพี่คนหนึ่ง
จากนั้นสูดดมแก๊สเข้าไปคนแรกสักพักเนี่ยนะคะแป๊บเดียวเลยหลับไป
พอรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้งพบว่าตัวเองอยู่โรงพยาบาลแล้ว
แต่อีกคนเพื่อนที่ชวนไปเนี่ยนะคะที่สูดดมแก๊สเข้าไปเหมือนกัน
เสียชีวิตตัวเองบอกว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากค่ะ
ไปซื้อที่โลตัส แล้วก็ซื้อเสร็จ

ตัสครับ สี่สิบเจ็ดบาท ซื้อกระป๋องกี่บาท แล้วตอนที่เรามาดมเนี่ยเราเราใช้วิธียังไงเรามาดมยังไง แล้วเราสูดไปนานไหม ฉีดใส่ถุงแล้วก็ดม
ประมาณสองสามนาที กับเพื่อน กับใคร เกือบหมดกระป๋องไหม สองคนเกือบหมดกระป๋องเลย เกือบหมดครับ
พอสอบถามแพทย์ผู้ให้การรักษาเด็กนะคะ
บอกว่าแก๊สกระป๋องดังกล่าวเป็นแก๊สที่ใช้ให้พลังงานความร้อน
เพื่อทำอาหารแบบพกพาก็คือแก๊สแก๊สกระป๋องนะคะ
เวลาเราไปปิกนิกหรือว่าไปแคมปิ้งที่ป่าที่ต่างจังหวัดนี่เขาจะพกไปด้วย มีขายทั่วไปตาม
ร้านสะดวกซื้อนะคะสำหรับโรงเรียนพุทธเกษตรโนนเมืองอำเภอขามสแกแสงเป็นโรงเรียนที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
เป็นโรงเรียนสำหรับรับรองเด็กและเยาวชนที่มีปัญหา
รวมสำหรับเด็กชายที่สูดแก๊สจนเสียชีวิต
เป็นเด็กที่มีปัญหาติดสารระเหยและเป็นเด็กกำพร้าด้วยนะคะ
ก็ย้ายจากจังหวัดสระแก้วมาอยู่ที่แห่งนี้เมื่อสองเดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะ ครับ